หันหลังไปดูด้านหลังไทยรัฐของเรา

บรรดาพี่รถบรรทุกเขาบอกว่า
เขาจะไม่ทนแล้วนะฮะ
ให้เวลารัฐบาลแก้ปัญหาแล้วทำไมไม่สนใจ

เรื่องน้ำมันแพงไม่ใช่เฉพาะพวกเขาเท่านั้น
เดี๋ยวถ้าเขาขึ้นค่าขนส่งแล้วก็พี่น้องเดือดร้อนนะ

สาพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยครับ
เขาเอาขบวนรถบรรทุกเนี่ยนะฮะมาจากสี่ภาคเลยนะ

ถนนสายเอเชียบางนาตราดกาญจนาพิเศษ
มุ่งหน้าเข้าสู่นะฮะ
หน้ากระทรวงพลังงานถนนวิภาวดีรังสิตเขตจตุจักร
ตรงนี้นี่นี่หลังไทยรัฐเรานี่นะครับ

นายสุพัฒนภงพันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานบอกลาออกไปเลยนะ

หลังจากเมินเฉยไม่สนใจการแก้ปัญหาน้ำมันแพงนะครับ แล้วก็ไม่ช่วยลดราคาดีเซลให้มันเหลือ ยี่สิบห้า บาทต่อลิตรนะครับทำให้ผู้ประกอบการทนแบกภา
โดยมีแนวร่วมรถแท็กซี่มาอีกสามร้อยคันครับ
มาร่วมกิจกรรมโดยตั้งเวทีชั่วคราวตั้งแต่
คือเบื้องต้นเขาบอกสิบโมงเช้าที่ผ่านมา

เพื่อรอฟังความชัดเจนจากรัฐบาล
แล้วก็ขู่ด้วยนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวจะปักหลักพักค้างนะนี่นะฮะ
ส่วนการจราจรบนถนนวิภาวดีรังสิต
ขาออกขาเข้ายังใช้งานได้ปกติ
เพราะว่านี่ครับพี่ตำรวจมาอำนวย การจราจร
ก็รถก็ผ่านไปได้ไปมาสะดวกอยู่

ท่านเป็นประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย
บอกว่ารัฐบาลเพิกเฉยต่อปัญหา
เงียบหายไปเจรจาสองรอบวันนี้บอกว่า
ขีดสุดแล้วเดือดร้อนหนักมากน้ำมันแพง
ยื่นคำขาดเลยรัฐมนตรีพลังงานต้องลาออก
เพราะว่าบริหารเรื่องพลังงานล้มเหลว

เดี๋ยวขึ้นราคาค่าขนส่งครับ

ก็หมายความว่าจากนี้ไปอีกเจ็ดวัน
ถ้ายังไม่มีมาตรการอะไรออกมาจากพลังงาน
มันก็จำเป็นแล้วครับที่ท่านจะต้องพิจารณาตัวเอง

เราได้แสดงสัญลักษณ์ตรงนี้ไปแล้ว
ก็ให้ประชาชนเป็นผู้ที่ตัดสินใจเอง
เพราะวันนี้เราได้โยนหินก้อนใหญ่ให้กับรัฐบาลแล้ว

เราจำเป็นที่จะต้องปรับราคาค่าขนส่งขึ้นแล้ว
เพราะว่าเราได้บอกสัญญาณกับรัฐบาลมาตั้งสี่เดือนที่แล้วนะครับว่า
ราคาสินค้าในท้องตลาดมันปรับตัวสูงขึ้นตลอดเวลา
แต่รัฐบาลก็ไม่เคยแก้ไข
นั่นคือกลุ่มรถบรรทุกแล้วพี่แท็กซี่ที่เข้ามาร่วมอะ
พี่แท็กซี่ที่มามายื่นสามข้อเรียกร้อง
ให้ลดราคาก๊าซเหลือเก้าบาท
เพราะว่าพวกเขาไม่สามารถขึ้นค่าโดยสารได้มันเป็นมิเตอร์ใช่ไหมนะ ฮะสอง ค่ะ
หาสินค้าราคาถูกมาจำหน่ายให้กับครอบครัวพี่น้องรถแท็กซี่
จัดหาถุงยางชีพบรรเทาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
เพราะคนขับรถแท็กซี่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง
รายได้ไม่พอกับค่าเช่าไม่เหลือเลี้ยงครอบครัว
จึงมาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ให้รัฐบาลพิจารณา
คุณผู้ชมครับรายงานล่าสุดมาจากหน้ากระทรวงพลังงาน
บอกว่ารถบรรทุกที่มาจอดอยู่เนี่ยนะ
บนถนนวิภาวดีขาออกก็เริ่มที่จะเคลื่อนตัวออกไปบ้างแล้ว
ก็มีเพียงกลุ่มผู้ประกอบการรถบรรทุกของสหพันธ์ขนส่งแห่งประเทศไทย
ที่ยังคงปลาใสแล้วก็ชุมนุมอยู่ที่หน้ากระทรวงเวลานี้ครับ
เดี๋ยวรอดูท่าทีนะคะว่าจะมีเสียงตอบรับยังไงกับเรื่องนี้นะคะ